ว่าดิฉันขอให้ทางคณะกรรมการเนี่ยได้ล็อกดาวน์ป่าตอง
เพื่อที่จะหยุดการเข้าออกของคนต่างพื้นที่นะคะ
แล้วเราก็จะได้มาสแกนหาผู้ติดเชื้อให้ได้เสร็จในเร็ววัน

ก็สุดท้ายทางคณะกรรมการ โรคติดต่อจังหวัดภูเก็ต
ก็ได้ประกาศล็อกดาวน์พื้นที่ป่าตอง
ตั้งแต่วันที่ห้าเมื่อวานที่ผ่านมาค่ะ
นายกคะถ้าตามตัวประกาศที่ออกมา
ไม่ว่าจะเป็นตำบลกรณราวัยหรือรวมถึงของป่าตองเนี่ยนะคะ
คือลักษณะของตัวคำสั่งจะไปในทางเดียวกันก็คือไม่ให้มีการเข้าออก
แต่ทีนี้ของตัวตำบลป่าตองเองเนี่ยนะคะ
ซึ่งสังกัดอำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ตนะคะคุณผู้ชม
คือมีการอ้างอิงถึงเนื้อหาที่นายกก็พูดแล้วเมื่อสักครู่นี้ว่า
มีผู้ติดเชื้อ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะที่เป็นคนที่ทำงาน
สัมผัสกับคนทำงานในพื้นที่ประกอบการซอยบางลาที่ว่า
ซึ่งสังกัดเขตเทศบาลเมืองป่าตองนั่นแหละนะคะ
คำถามคือนายกสิ่งที่ต้องทำควบคู่กันไปคือคนอยู่บ้าน
อยากให้คนอยู่บ้านส่วนใหญ่ทิ้งระยะกันส่วนใหญ่ก็จริง
แต่สิ่งที่ต้องทำคู่กันไปคือคือต้องไปตะลุยปูพรมตรวจเชื้อของคนในพื้นที่ด้วยหรือเปล่าคะ
ด้วยค่ะก็วันนี้เราก็มีกรรมการทั้งหมดเจ็ดชุดนะคะ
เพราะว่าเราเป็นชุมชนเจ็ดชุมชนด้วยกันก็มีกรรมการชุมชนอยู่แล้ว
โดยหลักการปกครองของท้องถิ่นนะคะ
เราก็ร่วมกันระหว่างกรรมการชุมชนอสมแล้วก็สาธารณสุขอำเภอนะคะ
ก็ลงพื้นที่ไปคัดกรองคนในพื้นที่ทั้งเจ็ดชุมชนนะคะ
เพื่อหาผู้ป่วยหรือหาผู้ที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงระยะแรกเพื่อมากักกันตัว
หาผู้ป่วยเจอผู้ป่วยก็ส่งโรงพยาบาลนะคะ
ตอนนี้ทำกันอยู่ค่ะ ซึ่งวันนี้วันที่สองแล้วนะคะ
ก็คิดว่าน่าจะมีเวลาที่จะต้องลงพื้นที่อีกสักวันสองวันถึงจะเต็มหมดทั้งพื้นที่ค่ะ
จริงคือเป้าหมายคือต้องทุกครัวเรือนทุกคนที่อยู่ในพื้นที่เลยเหรอคะที่ต้องตรวจนะคะ
เป้าหมายเราอย่างนั้นค่ะ คือเป้าหมายไปเคาะประตูทุกครัวเรือน
แต่อาจจะไม่ต้องไม่ต้องมาใช้ตัวอย่างเทปตรวจทุกครัวเรือนนะคะ
เราก็ลงไปคัดกรองอย่างที่บอกถ้าคนป่วยเราส่งไปหาหมอเลย
ถ้าคนนี้อยู่ใกล้ คนทำงานบางลาหรือเป็นคนที่ทำงานบางลา
ไอเนี้ยเราจะขอขอตรวจได้นะคะ เรามีตัวอย่างตรวจ ซึ่งเราตรวจไปแล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้วประมาณ สองร้อย เคสนะคะ
ซึ่งเราก็ได้คนที่จะต้องเอามาโรงพยาบาลประมาณสิบสองคนนะคะ
แล้วก็วันนี้พรุ่งนี้กำลังทำอยู่ก็อีกหกร้อยอีกหกร้อยเคส
ก็น่าจะได้ผลสักพรุ่งนี้มะรืนนี้ค่ะ เราจะได้รู้ว่าจากการที่เราไป ตรวจกลุ่มเสี่ยงในพื้นที่ป่าตองนั้น
มีคนที่ติดเชื้อที่ต้องเอาไปรักษาอีกกี่คนค่ะ
นายกคะถ้าเราถ้าเราดูจากการทำงานในในเพจของเทศบาลเองเนี่ยนะคะ
คือว่าเรียนถามแบบตรงไปตรงมาเพราะจริงๆแล้วทั่วประเทศมีปัญหานี้กันหมดคือเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆที่จะใช้
ไม่ใช่เฉพาะหมอพยาบาลนะคะอย่างพี่ด่านหน้าเนี่ยเจ้าหน้าที่ที่ต้องลงไปลุย
ไม่ว่าจะเป็นอาสาหรือว่าสังกัดก็แล้วแต่คือก็เห็นก็ยังมีต้องใช้อุปกรณ์แบบแทนสิ่งของจำเป็นกันอยู่เยอะใช่ไหมคะ
ที่ที่เทศบาลขาดเยอะไหมคะนายก ก็ขาดค่ะ คือหลายสิ่งนี่ขาดเพราะเราหาซื้อไม่ได้นะคะ
อย่างวันนี้เขาบอกว่าใส่แมสเนี่ยสำหรับผู้ทำงานมันอาจจะไม่เพียงพอก็ต้องมี face shield ซึ่ง face shield เนี่ยเราซื้อ face shield จริงๆไม่ได้ ก็มีการทำโดยเอาพลาสติกใสมาตัดเป็นที่บังหน้านะคะ แล้วก็ทำที่ครอบหัวให้อย่างเงี้ยค่ะ ก็ส่วนการทำเองแต่ส่วนหนึ่งต้องบค่ะค่ะ อกคุณจอมขวัญค่ะว่าคนในพื้นที่

เราก็ได้ความอนุเคราะห์จากพี่น้องประชาชนทั่วไปแล้วก็ผู้ประกอบการที่ส่งมาให้ค่ะ ค่ะนายกถ้าเราดูลักษณะของการการปฏิบัติพื้นที่นี่นะคะคือเรียนถามขอความรู้หน่อยค่ะคือการใช้คำสั่งหรือวิธีปฏิบัติที่ที่ลงไประดับท้องถิ่นเลยเนี่ยน่าจะจัดการง่ายกว่าจะจัดการในระดับจังหวัดไหมคะเคยมีการคุยกันแบบนี้ไหมว่าเอ๊ะควรจะประกาศของภูเก็ตเลยหรือเอาแบบเทศบาลนี่แหละเอาแบบตำบลนี่แหละจัดการง่ายกว่าแบบไหน

ดำเนินคดีกันเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยสบายใจเหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นดิฉันก็ต้องบอกว่าส่วนหนึ่งการที่มีคำสั่งจาก เจ้าพนักงานที่มีอำนาจหน้าที่โดยตรงเป็นเรื่องที่ดีที่สุดค่ะที่จะทำให้เจ้าหน้าที่คนปฏิบัติเนี่ยทำงานง่ายขึ้นค่ะคุณจอมขวัญคะ อืมค่ะนายกขอหนึ่งเรื่องสุดท้ายค่ะคือถ้าเป็นเป็นขนาดเล็กเนี่ยอาจจะพอคุยกันรู้เรื่องแต่ดิฉันนึกไม่ออกว่าถ้าเป็นภาพใหญ่ทำยังไงคือกรณีของภูเก็ตเนี่ยเป็นหนึ่งจังหวัดนะคะที่การท่องเที่ยวนำแน่ๆแต่แล้วทีนี้ภูเก็ต
ก็มีปัญหาหนักมากๆด้วยทีนี้พอพอลักษณะของเทศบาลใช้วิธีการบริหารจัดการแบบนี้มีคนถามนายกไหมว่าจะจะหาเงินยังไงคือเทศบาลมีนโยบายไหมจะจะมีชดเชยเงินหรือจะมีเยียวยาเงินให้กับคนที่ขาดรายได้บ้างไหมคะ เทศบาลไม่มีอำนาจที่จะชดเชยขาดรายได้ค่ะแต่เทศบาลมีหน้าที่ที่จะต้องช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่เขาได้รับผลกระทบจากวิบัติภัยครั้งนี้ค่ะโรคระบาดครั้งนี้ก็ถือว่า
วิบัติภัยเหมือนกันนะคะ เรา มีหน้าที่ต้องช่วยเหลือเขาค่ะ แต่นั่นแหละดิฉันก็คิดว่าการช่วยเหลือมันคงไม่สามารถยืนยาวไปได้เป็นหลายๆเดือนหรือเป็นปี เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องช่วยกันก็คือว่าพี่น้องประชาชนเองก็ต้องช่วยตัวเองด้วย ก็คือช่วยกันลดการแพร่เชื้อให้ได้เร็วที่สุดนะคะ แล้วค่ะ อืม ในขณะที่ยังลดไม่ได้เทศบาลก็ช่วยจุนเจือในหลายเรื่องที่ท่านขาด แต่ ว่าพอท่านช่วยกันลดไม่ให้มีการแพร่ ค่ะ
เปิดเมืองได้เมืองก็สามารถมีนักท่องเที่ยวเข้ามาทุกคนก็ทำอาหารกินได้ก็สามารถช่วยตัวเองได้ไม่ต้องให้ทางเทศบาลช่วยจนเจอตลอดไปค่ะเพราะฉะนั้นตรงจึงมีความจำเป็นที่สุดเลยว่าถ้าเราไม่เร่งปฏิบัติการลดการแพร่เชื้อให้ได้เร็วที่สุดความลำบากก็จะเกิดขึ้นทั้งชาวบ้านเองนะคะทั้งเทศบาล

การแพร่เชื้อได้ หรือถ้าใครมีเชื้อเราก็สามารถเอามารักษาได้โดยไม่ไปไปแพร่เชื้อให้คนอื่นอย่างเงี้ยค่ะ มันจะ ทำให้สำเร็จนะคะ แล้วก็สิ่งที่ทุกคนเสียสละการเดือดร้อนกันในช่วงนี้จะไม่เสียเปล่าค่ะ ค่ะ